ในช่วงนี้นะเป็นช่วงสุดสัปดาห์แล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะได้พักได้ผ่อนกันพาไปเที่ยวต่อเนื่องนะครับจะพาไปที่จังหวัดตรังที่นั่นเนี่ยนักท่องเที่ยวเขานิยมชมชอบไปเที่ยวกันไปเที่ยวทะเลไงใช่แต่ว่าไม่ได้เป็นเที่ยวทะเลอย่างเดียวค่ะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีสัตว์อบพยพมานะครับไปชมนกท
เป็นสงบหน้าเที่ยวเลยทีเดียวก็ลองเรือเที่ยวตามเกาะต่างโดยเฉพาะในช่วงเย็นครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนบริเวณหาดปากเม่งอำเภอสิกเก่ามากันแบบเยอะแยะมากมาเลยทีเดียวแล้วที่มาเยอะที่เห็นภาพเนี่ยนะครับก็คือนกที่มันอบพยพหนีมาจากไซเบรียครับส่วนที่ท่าเที่ยวเรือบ้านหาดยาวอ
กันเหมาเรือหางยาวไปยังบริเวณแหลมจุโหยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็สามารถไปถึงแล้วก็เที่ยวชมนกหลายร้อยตัวหลายสายพันธุ์ครับ
เขาบอกว่ามาเป็นแสนตัวเลยนะครับที่อาศัยในพื้นที่อากาศหนาวเย็นติดลบจากคาบสมุทรไซบีเรีย
หนีหนาวมาครับ หนีหนาวมาหากินในพื้นที่อากาศร้อนหรือว่าอุ่นตามชายฝั่งทะเลอัน
ดามันพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนี่แหละเห็นไหมไม่ได้มาเฉพาะนักท่องเที่ยวนะ
นกมาอาบแดดเหรอคะช่วงนี้
แดดมันไม่ได้ผิวไหม้เหมือนคนนก
นกพวกนี้นะครับก็มาเนี่ยมาหาอาหารพวกสัตว์ทะเล
และพืชบางชนิดในพื้นที่เกาะลิบง

หรือว่าในพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นแหล่งอาหารขนาดใหญ่
ของนกในท้องถิ่นแล้วก็นกที่อบพยพนะครับ
จากการสังเกตและดูนกที่อพยพมา
พบว่ามีหลายพันตัวถึงหนึ่งหมื่นตัวนะครับในแต่ละฝูงในแต่ละชนิดสายพันธุ์ของมัน
นกอพยพมาเร็วขึ้นกว่าปีก่อนอีกด้วย
ทั้งนกอีคอยใหญ่แล้วก็นกอีคอยแล้วก็อะไรเนี่ยนกน็อตใหญ่
นกหัวโตทรายเล็กนกหัวโตทรายใหญ่

ก็แปลกนิดหนึ่งมีทั้งเล็กทั้งใหญ่มากันแบบทุกไซส์เลยทีเดียว
และอีกหลายชนิดนะครับทางเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า
ก็จะจับมาเพื่อสำรวจเจ้านกพวกนี้ต่อไป
เป็นการศึกษาพฤติกรรมของมันนั่นเอง
นกอพยพเหล่านี้นะครับมีเส้นทางการบินจากค่าสมุทรไซบีเรีย
เวียดนามพม่าลาวและไทยมีเส้นทางการบินของมัน

ไม่มีนะ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะอพยพต่อนะครับไปในประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย ไม่มี
นกอบพยพเหล่านี้นะครับจะมาอาศัยที่เกาะลิบงในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี
แต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่นกมามากที่สุด
ก็คือเดือนมกราคมที่ผ่านมาในช่วงนี้แหละมกรากุมภา

เอาอะไรมาก เออ มากรักมกรา แล้วแต่น้องใบตองเลย
จริงจังหวัดตรังเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากค่ะ
ดิฉันเคยเห็นคุณแม่ไปเที่ยวมาเขาจะมีถ้ำลอด
เหมือนนั่งเรือไปลอดถ้ำแต่ว่าต้องนอนเอ็นไปค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยหัวเราอาจจะชน แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ ถูกต้อง
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากเลย
ถ้ามีเวลาอยากจะชวนไปกันทั้งสามคนเลย
ไปค่ะ ไป ค่ะ โอ้โฮ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก

อพยพกันไปเลย สาลงสาหร่ายปิดหน้าเลย